คิดค้นวิธีการปลูกต้นอ่อนทานตะวันแบบใหม่เขา
ว่า ห้า วันทานได้ แล้วก็เป็นการปลูกแบบคอนโด
ดีเดี๋ยวนี้คนชอบปลูกต้นทานตะวันเองนะที่บ้าน

เจ้าอาวาสวัดวีกริมนะคะอยู่ตำบลคลองทัพจันทร์อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว
ค่ะ ภาพที่เห็นนี่ท่านกำลังตัดต้นอ่อนทานตะวัน หรือว่าทานตะวันงอกที่ปลูกภายในลิ้นชักพลาสติกที่มีลำต้น
ขาวอวบน่ารับประทาน ห้า วันเท่านั้นนะคะ จากสภาพที่เห็นนะคะ
ซึ่งท่านเป็นคนคิดค้นขึ้นโดยนำชั้นพลาสติกที่มีลิ้นชักสี่ชักสี่ชั้นนะคะ
เป็นภาชนะในการปลูกจากนั้นนำลิ้นชักไปเจาะรูที่พื้นประมาณสิบรู
ระบายน้ำแล้วก็นำเมล็ดทานตะวันไปแช่น้ำประมาณหกชั่วโมง
แล้วนำไปห่อด้วยผ้าสะอาดพักไว้หนึ่งคืน
พอรุ่งเช้าก็นำขุยมะพร้าวไปร่อนในตะแกรงพลาสติก
แล้วก็แช่น้ำทิ้งไว้หนึ่งคืนอีกเช่นกันนะคะ
จากนั้นก็นำขุยมะพร้าวไปเทใส่ลิ้นชัก

เมล็ดทานตะวันที่เตรียมไว้นี่ไปปลูกนะคะ
ขุยมะพร้าวแช่น้ำแล้วก็มาโรยปิดทับหน้าอีกที
แล้วก็ปิดลิ้นชักให้แน่นเลยอันนี้สำคัญนะคะ
เก็บไว้ในร่มโดยใช้สเปรย์พ่นน้ำ
เช้าเย็นเท่านั้นเองไม่ต้องใส่ปุ๋ยห้าวันกินได้เลย

เป็นลิ้นชักถ้าบ้านใครมีลิ้นชักเหลือแบบนี้

ภาพที่เห็นนี่มีทหารถึงพี่ทหารจากหน่วยเฉพาะกิจ
กรมทหารพรานที่ สิบสอง กองกำลังบูรพาค่ะ
ส่งเจ้าหน้าที่ไปศึกษาเลยนะคะ
สำหรับการปลูกทานตะวันงอก
เพื่อที่จะนำไปสอนประชาชนต่อนะคะ
ซึ่งก็จะเป็นประชาชนที่อยู่ตามแนวชายแดน

เพราะว่าตามท้องตลาดขายกิโลกรัมละสองร้อยบาท

นอกจากนี้พระอธิการพิเศษได้มอบให้ผู้อำนวยการโรงเรียนบีกริม

โครงการสนับสนุนให้เด็กกินผัก
ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ อืมนะครับ
สับกระเทียมเจียวนิดหนึ่งก่อนนะฮะ
แล้วก็น้ำมันหอยแล้วก็ใส่ผักลงไปนะฮะ

เด็กนี่น่าจะชอบเพราะว่ามันหวาน